คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องชวนขนหัวลุกอีกแล้วค่ะ
เกิดขึ้นที่พัทยาชนบุรีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เขาก็ไปสำรวจตรวจสอบสายไฟที่มันชำรุด
แต่ปรากฏว่าจุดที่เขาไปตรวจสอบมันคือข้างสุสานเก่า
ที่ไว้ฝังศพไร้ญาติ แล้วได้ยินเสียงโหยหวนเสียงหมาหอน
อย่างนี้ค่ะพอไปดูแล้วปรากฏว่าไม่มีหมาหมาอยู่ไหนอะ
ไม่เจอค่ะถามว่าเสียงมาจากไหนสืบจากเสียงหมานี่แหละค่ะ
สุดท้ายเจอไหมเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะ
ร้อนถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะไปตรวจสอบบริเวณสุสานเก่า
ภายในซอยสยามคันที่คลับตำบลน้องปลืออำเภอบางละมุง
จังหวัดชนบุรีนะคะคือกู้ภัยเนี่ยเขาได้รับการร้องขอมาจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าว่าตรวจสอบหน่อยซิ
เสียงหมามาจากไหนอะเนี่ยบริเวณนี้แหละค่ะ
เป็นที่เก็บศพรายญาติของมูลนิธิสว่างบริบูรณ์คือก่อนหน้านี้เขาเคยทำพิธีล้างป่าช้ามาแล้ว
มีการนำศพรายญาติมาทำความสะอาดแล้วก็ทำพิธี ตามความเชื่อทางศาสนา
สุดท้ายคุณเนี่ยลองหน่อยสิหาทุกที่แล้วไม่เจอเออ
ยกฝาท่อหน่อยสิเจอไหมล่ะ เจอไหมล่ะ เจอไหมล่ะ
เจอไหมคุณผู้ชมว่าเจอไหม เจอไหม เอ๊ะอะไรอะ อ๋อคนอีกเอ้า
นั่นไง โถ ลูกหมา มันลงไปติดอยู่ในท่อ อ๋ อ เจ้ามา
ดูว่าทำไมไปหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไปมุดอยู่นู่นใต้ท่อ
เนี่ย มันไปอยู่ใต้แผ่นปูนที่ปิดไว้ปิดหลุมฝังศพไร้ญาติ
เอาซะหน่อยนะไหนไหนก็ไหนไหนละ ฝาท่อเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
หกสองเจ็ด กับหกสามหก คุณผู้ชมค่ะดิฉันไม่ได้พูดเอง
ไม่ต้องตีกันเลยไม่ต้องตีเป็นตัวเลขเลย
เขาโชว์กันแบบนั้นเห็นเองนะคะเนี่ยลูกสุนัขเพศเมียวัยสองเดือนสีน้ำตาล
โอ้ยลูก หอมเชียลูกไปติดอยู่ค่ะเจ้าหน้าที่นำขึ้นมาอย่างปลอดภัยนะคะ
ส่วนสาเหตุก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันลงไปติดได้ยังไง เออนั่นสิ
ไปติดได้ยังไงเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ทราบจริง
แต่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเล่าให้เราฟังบอกว่าช่วงเช้าของวันที่ผ่านมาคือเมื่อวานเนี่ย
เดินตามเสียงเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบเอาสุดท้ายก็เลยไปดู
สุดท้ายมันอยู่ในหลุมหลุมฝังศพรายญาติ
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่มาช่วยมันได้สำเร็จแบบนี้ หรือ

ลงหน้าเลยละกันนะเจ้านำโชค